ตามนะครับนั่นก็คือโค้งสุดท้ายก่อนที่ทีมชาติไทยนั้นจะลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก

เพราะว่าทุกฝ่ายก็หวังที่อยากให้ทีมชาติไทยชนะนัดนี้ให้ได้
เพราะว่าสำคัญนะครับหากเก็บหกแต้มแรกได้จากสองเกมแรกเนี่ย

นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการฝึกซ้อมนะครับ
ก็ได้นักเตะจากทางสโมสรบุรีรำแล้วก็ชนบุรีเนี่ย
ตามมาสมทบกับทีมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าขาดอีกสี่นักเตะครับที่ค้าแข้งในต่างประเทศนะครับ
การซ้อมครั้งนี้นะครับก็เข้มข้นขึ้นจากสองวันที่ผ่านมานะครับ
เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย
ความเข้าใจในการรับส่งบอลแล้วก็การจบสกอร์นะครับ

ทีมชุดนี้แทบจะคนละชุดเลยนะครับ
แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยเล่นกันมาแล้วก่อนหน้านี้
จึงไม่มีปัญหานะครับในการปรับตัวเข้าหากันนะครับ
แล้วก็สองเกมนี้นะครับไทยรัฐทีวี ก็จะ ถ่ายทอดสดด้วย อยู่ในช่วงพรีวิวเกม
ก็จึงมีการทำ Immersive นะครับในการถ่ายแบบนี้ครับ
เพื่อใช้ในการโปรโมทครับสำหรับช่วงพรีวิวก่อนเกม

ดูแล้วปกเก้านั้นครับก็เปิดเผยว่าดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติที่ติดทีมชาติไทยนะครับ
และสองเกมแรกครับเป้าหมายคือการคว้าหกคะแนนเต็ม
ส่วนแมตช์ในความทรงจำของปกเกล้าในศึกคัดบอลโลกจะเป็นแมตช์ไหนไปฟังปกเกล้ากันครับ

ดีแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีชื่อติดในการคัดบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ครับผม
คือผมก็อยากจะเก็บแต้มในบ้านให้ได้ให้ได้หกแต้มในกับสองนัดแรกนี้ครับผม
ก็คัดบอลโลกตอน ตอนที่ชนะเวียดนามหนึ่งศูนย์ครับผมก็
ก็เป็นเกมที่ชนะ เวียดนามนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักเตะหลายๆคนก็มองไปที่การเก็บหกแต้ม ครับ
หรือว่าชนะทั้งจีนแล้วก็สิงคโปร์นะครับ เช่นเดียวกับคนนี้ครับ
สุปโชคสารชาติก็มองว่าสองเกมแรกเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับ
ที่จะผ่านลุ้นเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย เพราะหากเก็บ หก คะแนนได้
ที่จะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสามแต่ว่าสุภโชคเองก็บอกนะครับว่าไม่ได้ไปโฟกัสที่ทีมคู่แข่งทีมอื่นนะครับ
แต่ว่าอยากจะโฟกัสกับทีมชาติไทยเป็นหลักนะครับเดี๋ยวฟังเสียงของเจ้าเช็คครับ
ถ้าเป็นตามที่เป้าหมายที่เราควรจะต้องทำก็คือ
เอาชนะทั้งจีนแล้วก็สิงคโปร์ให้ได้นะครับ ส่วนเกาหลีใต้ก็อาจจะยากนิดนึง
แต่ว่าก็คิดว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับก็น่าจะ
พวกเราก็คงจะเขาเรียกอะไรโฟกัสสองแมตช์แรกมากที่สุด

แต่ว่าเจอเกาหลีก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ

เสียงเชียร์ไทยจะกลับมากึกกล้องอีกครั้ง
วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้
ถ่ายทอดสดเลยนะครับไทยรัฐทีวีช่องสาม
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ร่วมเชียร์ทัพช้างศึกนะครับของพวกเรานะครับ
ลงสนามกับทีมชาติจีนในศึกฟุตบอลโลก

สดจากสนามราชมังกีฬากีฬาสถานนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ส่วนใครที่อยากไปสัมผัสบรรยากาศสนามจริงนะครับ
แล้วยังไม่มีบัตรก็รีบไปจองกันได้เลยครับ
สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรเท่านั้นรับฟรีไปเลยครับ
ใบต่อหนึ่งแมชก็รีบจับจองกันเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ครับ
ส่วนจ่าเย็นมงคลทศกรัยครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่เคยอยู่ในชุดผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสามนะครับของศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ

ที่เล่นให้กับทางซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองตอนคุมทีมนะครับ
เพราะว่าทีมชุดนี้เนี่ยมาด้วยประสบการณ์ต่างๆทำให้ดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับ ประสบการณ์แล้วก็ หลายๆอย่างทำให้เขาเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะอะไรเงี้ยผมยิ่งยิ่ง

ก็จัดครบแล้วห้าสนามก่อนจะนำเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ย
ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
สำหรับสนามล่าสุดคือสนามที่ห้าครับ
ในภาพเลยคือโรงเรียนนนทรีวิทยาที่เขตยานนาวา
ก็จัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก็มีจ่าเย็นมงคลทศกรัยครับอดีตนักเตะทีมชาติไทย
ร่วมฝึกสอนกันด้วยโดยมีเยาวชนเนี่ยเข้าร่วมโครงการกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
ใจเย็นเองก็หวังว่าจะนำประสบการณ์ถ่ายทอดให้นักกีฬานะครับ
เป็นบันไดสู่การต่อยอดเป็นแข้งอาชีพได้ในอนาคตด้วยครับ